แม้ว่ารองมกุฎราชกุมารซาอุดิอาระเบียจะระบุกับนิตยสารของอังกฤษฉบับหนึ่งนะคะ
ว่าจะไม่เกิดสงครามระหว่างซาอุดีอาระเบียกับอีรานอย่างแน่นอน
แต่นักวิเคราะห์ก็มองว่าความตึงเครียดที่เกิดขึ้นในขณะนี้เทียบเท่ากับสงครามอิรักอิหร่านที่เกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน
วันนี้จะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูค่ะว่าสงครามในครั้งนั้นเกิดขึ้นจากอะไร
หลังจากอิหร่านปฏิวัติศาสนาอิสลามในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และซัดดัมฮุสเซนก้าวขึ้นเป็นผู้นำอิรักวันที่ สิบหก กรกฎาคมปีเดียวกัน
ความสัมพันธ์ระหว่างอีรักษ์และอีรานก็เลวร้ายลงเรื่อย
เนื่องจากอายาตุลเลาะห์โค ไม นีที่ อิหร่านยกขึ้น เป็นผู้นำประเทศ และผู้นำศาสนาอิสลามนิกายชีอะห์ในเวลานั้น In the year nineteen twenty-nine, Iranians
ต้องการที่จะส่งขยายแนวคิดของเขาไปยังประเทศอื่นๆ ในตะวันออกกลาง
และเมื่อกระแสสนับสนุนอายาตุลเลาะห์โคไมนีระบาดไปทั่ว
ชนชั้นนำที่ปกครองอีรักษ์มานานโดยเฉพาะซัดดัมฮุเซน
ซึ่งนับถือนิกายซุนนี จึงยอมไม่ได้ที่จะให้อิหร่านมาทำลายความมั่นคง
อังกฤษฝรั่งเศส รวมทั้งมหาอำนาจด้านน้ำมันอย่างซาอุดีอาระเบีย

เนื่องจากเกรงว่าโคไมนีจะแผ่ขยายแนวคิดเรื่องศาสนาไปทั่วภูมิภาค
ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลง
เมื่ออีรักษ์เริ่มใช้ก๊าซมัสตาร์ดในการทำสงคราม
และทดลองใช้แก๊สทาบุญที่มีฤทธิ์ทำลายประสาท
ทำให้ชาวอิหร่านราว สามพันสองร้อย คนถึง ห้าพัน คน ต้องจบชีวิตอย่างอนาถ

นับเป็นการละเมิดอนุสัญญาเจนีวา
ทำให้ถูกองค์การสหประชาชาติประนาม
ขณะที่ชาติตะวันตกอื่นๆ ก็เลิกให้การสนับสนุนด้านการทหารกับรัฐบาลแบกแดด
และเร่งดำเนินการให้สงครามนี้ยุติโดยเร็ว
กระทั่งปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด อิหร่านยอมรับข้อเสนอขององค์การสหประชาชาติ

ก่อนที่จะมีการหยุดยิงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม
แม้ว่าในช่วงสิ้นสุดสงครามจะไม่มีประเทศใดสูญเสียพรมแดน
แต่เศรษฐกิจและประชาชนทั้งของอีรักษ์และอีราน

เนื่องจากรัฐบาลนำงบประมาณไปทุ่มให้กับการทำสงครามจนเกือบหมด
งคราม แปด ปีนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บในฝ่ายอิหร่าน
ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น คนถึง หนึ่ง ล้านคน
และฝ่ายอีรักประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คนถึง สี่แสน คน
ส่วนทางด้านเศรษฐกิจทั้งอีรักษ์และอิหร่านได้รับความเสียหายไปชาติ
ละกว่า สี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ
และยังสูญเสียรายได้จากการขายน้ำมันด้วย
ความขัดแย้งระหว่างซาอุดีอาราเบียและอิราณครั้งนี้
เลวร้ายที่สุดในรอบเกือบ สามสิบ ปี
และอาจจะร้ายแรงพอกับที่เคยเกิดขึ้นในช่วงสงครามอีรักอีราน

ประการแรกคือความแตกต่างทางนิกายในการนับถือศาสนา
ซึ่งเป็นชนวนก่อให้เกิดความขัดแย้งระหว่างชาวสุนีกับชีอะ
และทำให้เกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน
ระหว่างอิราณกับชาติเพื่อนบ้านในอ่าวเปอร์เซีย
บรรยากาศความขัดแย้งที่พร้อมปะทุได้ทุกเมื่อเช่นนี้
ทำให้กลุ่มสายกลางอ่อนแอลง
ขณะที่ฝ่ายที่ยึดมั่นในหลักการจัดการปัญหาความสัมพันธ์ในภูมิภาค
ต่างก็พากันสงวนท่าที
ประการที่สองคือในช่วงสี่ปีมานี้
ในอ่าวเปอร์เซียต่างดำเนินนโยบายต่างประเทศในเชิงแข็งกล้าวมากขึ้น
ส่วนหนึ่งก็เพื่อตอบโต้อีรานที่เข้ามาก้าวไก่ความขัดแย้งในภูมิภาค
โดยหลายชาติในอ่าวเปอร์เซียเห็นว่าภัยคุกคามจากอิราณไม่ได้มีเพียงแค่โครงการนิวเคลียร์เท่านั้น
แต่ยังรวมถึงภัยที่เกิดจากกลุ่มฮิสบอลเลาะและกลุ่มกระบดฮูตี
ซึ่งอีบรานให้การสนับสนุนด้วย
ขณะที่การประกาศจัดตั้งกองกำลังพันธมิตรเพื่อต่อต้านการก่อการร้ายที่นำโดยซาอุ
นี้นับเป็นการตัดหนทางที่จะแก้วิกฤตสงครามความขัดแย้งภายในเยเมนและซีเรีย
ทั้งความตกลงหยุดยิงที่เพิ่งลงนามเมื่อช่วงเดือนธันวาคม
รวมทั้งการเจรจาที่มีสหประชาชาติเป็นตัวกลาง ซึ่งกำหนดจะเริ่มขึ้นอีกครั้งกลางเดือนมกราคมนี้
รวมทั้งการเจรจาสันติภาพซีเรียที่จะจัดขึ้นช่วงปลายเดือนมกราคมที่เจนีวาอาจจะไม่เกิดขึ้น
ถ้าหากทั้งซาอุและอิหร่าน ต่างก็พัวพันกับความขัดแย้งครั้งนี้ซะเอง
แต่ผลสรุปจะเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้นำทั้งสองฝ่ายหลังจากนี้
รวมทั้งท่าทีจากนานาประเทศที่อาจเป็นแรงกดดันให้สงครามระหว่างสองประเทศเป็นไปได้ยากยิ่งขึ้น จุฑารัตน์ เอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน